คุณผู้ชมกับคุณอรัชพรเวลาไปตามสถานที่ต่างๆ อาคารต่างๆ
บางทีจะมีรอปภรักษาความปลอดภัย
ทีนี้เขาไม่ได้มีหน้าที่ในการเปิดประตูหรือแลกบัตรเพียงอย่างเดียว
บางครั้งเขาต้องดูแลความปลอดภัยของสถานที่นั้น
เขาก็ต้องถามมาทำธุระอะไรหรือว่าถามรายละเอียดจากเราบ้าง
เหมือนกับกรณีนี้เนี่ยมีลุงคนนึงซึ่งแบบรอปภเขาเข้าไปถามอย่างนี้แหละค่ะ
ว่ามาทำอะไรทีนี้ก็เลยเกิดความไม่พอใจ
ว่าแหมมาถามทำไมธุระไม่ใช่นะ
แล้วก็เลยเกิดด่าทอกันลั่นเลยนะคะ
ไปฟังเสียงบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ผมแลกบัตรหรือเปล่า แลกครับ

แต่ผมแค่ถามว่าพี่มาติดต่อเรื่องอะไรครับ เดี๋ยวมึงเจอกู กูต้องบอก
บอกมึงเหรอกูมาธุระอะไรอะ อ่ามันเป็นหน้าที่ของรอ

ผมไม่ได้เรื่องเยอะครับ ผมปฏิบัติตามหน้าที่ครับ มึงจะเอากูป่ะ โอ้พี่อย่าดีกว่านะเชื่อผมดิเชื่อ

ผมไม่ได้ใหญ่หรอกพี่แต่แต่

แต่อย่าดีกว่าพี่ ผมปฏิบัติหน้าที่ผมทำมาหา เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
แต่ว่าอย่างเวลาเข้าอาคารเข้าหมู่บ้านอะไรแบบนี้
จริงก่อนที่เขาขอแลกบัตรเขาจะ

อันนี้เป็นคำถามปกติที่เจอทุกครั้งเหมือนกันนะคะ

เพราะดิฉันก็เจอบ่อยว่ามาทำอะไรบ้านหลังไหน

นี่ก็เลยกลายเป็นคลิปขึ้นมาเลย

กับการแค่รอปภขอแลกบัตรและสักถามข้อมูลนิดเดียว

ปรากฏว่าคุณลุงเสื้อแดงคนนี้ไม่บอกแล้วก็โวยกลับ

ท้าตีท้าต่อยเลยก็มีนะคะ
ทางรอปภเองเนี่ยฟังจากน้ำเสียง
คือเขาก็พยายามบอกให้ใจเย็นแล้วก็ย้ำว่าเขาทำตามหน้าที่
แต่ทางฝ่ายของลุงหัวร้อนเนี่ยไม่เลิกนะคะบอกว่ามาทำธุระไม่
ผมจำเป็นต้องมารายงานพวกคุณอะไรแบบนี้แล้วก็ด่าไปอีก
ขณะเดียวกันเนี่ยที่เห็นยกโทรศัพท์
คือคุณลุงเขาพยายามโทรหาเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ

ทีนี้พอเพื่อนรับสายก็ฟ้องเพื่อนเลยบอกว่ารอปภหมู่บ้านปัญหาเยอะ
แล้วก็ยังทิ้งท้ายกับกลุ่มรอปภด้วยว่าเดี๋ยวเจอเจอกันอะไรแบบนี้

ระหว่างนั้นค่ะรอปภก็ยังคงยืนนิ่งแล้วก็สอบถามตามปกติ
แต่ก็จะเห็นว่าไม่ได้คำตอบอะไรเลยถามอะไรไปไม่ได้คำตอบนะคะ
กลายเป็นการโต้คารมกันไปมา
สุดท้ายเขาบอกว่าช่วงท้ายรอปภเริ่มทนไม่ไหวนะ

ตะโกนกลับใส่หน้าของคุณลุงเหมือนกันแล้วยังท้าลงมาต่อยกันตัวต่อตัวด้วย
ลุงหัวร้อนสงสัยว่าก็คงเริ่มตกใจเหมือนกัน
เพราะรอปภเขาก็มีหลายคนเสียงเลยเริ่มเบาลงค่ะจน

ทีนี้พอตำรวจมาเนี่ยลุงเสื้อแดงไม่พูดอะไรเลยค่ะ
สงบปากสงบคำเลยนะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะรอปภคนในคลิปเขาเป็นคนนำมาโพสต์ค่ะ

พวกผมก็ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมา
คนเรามีเกียรติศักดิ์ศรีเท่ากัน
พูดจาไม่ให้เกียรติและเรียกพวกผมว่าทุกตัว
ด่าพ่อดูจากคลิปเอาละกันความอดทนมีขีดจำกัด
โดยระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบอนค่ะ

แน่นอนว่าหลายคนก็ชื่นชมรอปภที่ใจเย็นและปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้ดี
แล้วก็บอกด้วยว่าความอดทนทุกคนมันมีขีดจำกัดนะ
สะกดกั้นแล้วแต่ถ้าโดนด่าถึงบุพการีเนี่ย

ใจเย็นกันหน่อยเนาะเรื่องแบบนี้คือบางทีก็ยอมกันได้

จริงก็พยายามเห็นอกเห็นใจกันนะคะ
คือแต่ละคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
จริงแล้วถ้ามันไม่ได้ลำบากอะไรก็อาจจะตอบไปก็ได้ว่า

ไม่ต้องมีการแจกผลไม้อะไรใดเกิดขึ้นนะคะ